เขามีไอเดียเก๋คือแก้วเดียวทั้งขบเคี้ยวแล้วก็ดื่มได้เลย
สบาย กินแก้วเข้าไปเลยเหรอครับ

ก็แล้วแต่คุณถ้าคุณทานได้แต่สิ่งที่ทานได้และเก๋ไก่นั่นก็คือ
ของทอดที่อยู่บนแก้วนี่คุณ
เขาเสิร์ฟมาพร้อมกันเลยนะคะ
เรียกว่าเป็นไอเดียสุดเก๋ไก่ที่ร้านกาแฟถังตรงข้ามหมู่บ้านสันติภาพ
ร้านนี้เขาเสิร์ฟเครื่องดื่มข้างล่างแล้วข้างบนนี้นะคะ
ก็เป็นของทอดอย่างเช่นคางกุ้งปีไก่ทอดปลาหมึกทอด
กินเข้าไปค่ะข้างบนส่วนข้างล่างก็ดูดน้ำจู๊ดไปนะ

สร้างรายได้ให้กับทางร้านนี่นะคะเกือบหมื่นบาทเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็วันหนึ่งขายได้๑๕๐๒๐๐แก้วต่อวัน
เจ้าของร้านบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยก็ขายแต่น้ำหวานอย่างเดียวนี่แหละค่ะ

แล้วก็ติดต่อขอมาซื้อแฟนชาย
เพื่อนำไปต่อยอดการขายเป็นจำนวนมาก
แล้วตอนนี้ก็มีคนซื้อแฟนชายไปแล้วกว่า
ร้อย สาขาทั่วประเทศ ราคาแฟรนไชส์ก็เพียงแค่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ซื้อไปขายบ้างได้ไหม ได้เลยลงทุนง่ายเลยนะคะก็โทรศัพท์ไปสอบถามกันได้เลยนะคะ
เรื่องของไอเดียทั้งดื่มทั้งกินในแก้วเดียวนี่
มันก็ถือว่าปิดฝาเครื่องดื่มไปด้วยแล้วก็ใส่ของได้ด้วย
เออดีนะกินตัวเคี้ยวกรุบแล้วก็ดูดน้ำตามไปด้วยคล่องคลอดีจังเลยนะ
มันไม่ต้องแบบบางคนเนี่ยดิฉันเป็นคนที่ชอบทานอะไรหลายอย่างพร้อมกัน

ก็ไม่ยากนี่คุณก็ตักมารวมมันที่เดียวในหม้อ

อะไรอย่างนี้ทำไมคิดไม่ได้
แบบนี้คุณชนะคิดได้คนเดียวแล้วอะไรอย่างนี้นะ

เดี๋ยวนี้ฉันทำแล้วให้คุณกิน อะไรนะ